อยู่ยาว ถ้าอยู่สั้นไม่อยู่ อยู่ต้องอยู่ให้ยาว

ชัดเจนไหมชัดเจนไหม
แล้วก็เพิ่งเลือกตั้งมาจะไปอยู่

สิ่งที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ต้องระวังคืออะไรง่าย ก็

ก็ไม่รู้ว่ารัฐบาลทำต้องทำให้ดี
ใส่เรา ใส่เจ้า ทำดีก็อยู่ยาว อย่างลุงป้อมมา
ยังไม่ทันได้เจอเลยพี่หนูมาถึง หกโมง ครึ่ง กว่า รัฐบาลทหารก็ต้องได้คะแนนเยอะ

ต้องหวาน ถ้า

ใจดีแล้วสุขุมคำดีและภาพก็ไม่ใช่
ประยุทธ์นะอืม ตัวของตัวเองตรงนี้ใช่ไหม
ท่านเป็นตัวของท่านเอง แต่ดูเริ่มต้นฝ่ายค้านก็เริ่มเล่นท่านแล้วจะมีอภิปรง

ถ้าฝ่ายค้านมาเชียร์รัฐบาลก็เจ๊งเลยฝ่ายค้านใช่ไหม

จะทานตั้งแต่เริ่มเลยเนี่ย
แล้วนี่อีกนะ
ไปรายงานตัวเนี่ย คิดดู
แล้วแต่ผู้บัญชาท่านจะบอกเฮ้ยมึงไปพูดมาใหม่ นี่ท่าน

แล้ว

ถ้ายังอยู่ไปอยู่ตรงไหนนะตรงวชิรธรรม ไปอยู่ตรงไหนวชิรธรรมสาธิตพี่ได้ที่ เป็น อ่า

ให้ใช้ตำแหน่งตำแหน่งว่าอะไรดีอะคะ ต้องดองไว้
ประธานนักเรียนเตรียมทหารรุ่นหนึ่ง โอเค นี่

เลย